มีเหตุการณ์ที่ชาวบ้านซึ่งอยู่ที่นครพนมเขาหวาดกลัวกันอยู่
แม้ว่าทางคดีตำรวจจะออกหมายจับผู้ต้องหาแล้วนะครับแต่ว่ายังจับตัวไม่ได้นะครับ
เป็นผู้ต้องหาที่ก่อเหตุอุกอาจมาก
บุกเข้าไปในบ้านของคุณยายวัยเจ็ดสิบเจ็ดปี

ค่ะแล้วก็เคยมีประวัติก่อคดีข่มขืนมาแล้วด้วยนะคะ
พ้นโทษเพิ่งออกจากคุกมาก่อคดีอีกนะครับ
โชคดีที่คุณยายเขาร้องเรียกให้คนมาช่วยได้
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่คืนวันที่สิบเก้าเมษายนนะครับ
ขณะที่คุณยายวัยเจ็ดสิบเจ็ดปีซึ่งบ้านอยู่ที่บ้านหนองแซง
ตำบลโคกหินแห่อำเภอเรนูนครจังหวัดนครพนม
นอนอยู่ที่ชานบ้านอยู่ลำพังคนเดียวนะครับ
ก็ได้ยินเสียงเหมือนกับคนเดินขึ้นบันไดบ้าน

คุณยายบอกว่าตอนแรกคิดว่าเป็นวิญญาณของลูกมาหา

จู่คนร้ายบุกขึ้นมาถึงตัวมุดเข้ามาในมุ้ง
ใช้กำลังปลุกปล้ำเอามือบีบคอด้วย
พยายามจะถลกผ้าถุงของคุณยายขึ้นมาหวังจะข่มขืน
แต่ว่าคุณยายดิ้นสุดแรงตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ

แล้วก็รีบมาช่วยคนร้ายก็เลยหลบหนีไป
หลังจากเกิดเหตุลูกหลานก็พาไปแจ้งความ

แต่ผ่านมาแล้วสิบสองวันนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่สิบเก้าเมษายน

เลยทำให้คุณยายกับชาวบ้านกังวลนะฮะ
คือกังวลว่าคนร้ายจะกลับมาก่อเหตุซ้ำอีก
ยายลุกมาล มุกมุกเข้ามา ลงทางไหน มันก็ทับไว้เลยนะ ทับไว้เลย ทับยายไว้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเปิดเนี่ย เปิดเปิดผมจะถ่ายวิดีโอ ค่อยเปิด สองสามเปิดได้
กระดิกไม่ได้แล้วกระดุกกระดิกได้แต่สองขานี่นะ ปกติเข้าไปมันจะว่ามือของมือทำอะไรได้บ้างนะ เดี๋ยวเดี๋ยว สองโอ้ย บายมือเอ้ยมาสวยนี่ มันกกตุ๊บ
มันยังตาม แล้วตอนมันออกไปมันไปไงยายลุกไปหรือมีคนลากลงไป
ไม่มีคนลาก มันลุกไปเอง มันลุกไปเอง
หลานชายของคุณยายที่บ้านอยู่ใกล้กันนะครับ
บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยเพื่อนบ้านมาเรียกให้ไปช่วยยายที่บ้าน
ห่างกันแค่ร้อยเมตรนะครับพอไปถึงเนี่ยยังเจอชายผู้ต้องหาอยู่นะ
ยังอยู่ในมุ้งอยู่เลยนะครับพอคนมาก็รีบมุดมุ้งหนีไป
ตอนนั้นยังถามว่าเออทำไมมาทำแบบนี้อ้างหน้าตาเฉยว่ามาเดินเล่น
มาเดินเล่นแล้วก็รีบหนีไปเลย
เขาเป็นยังไงอาการเขาเป็นยังไงตอนนั้น เขาก็ตกใจเขาเห็นผมครับเขาก็ทำอะไรไม่ถูกครับผมก็เลยถามเขาว่ามาทำอะไรเขาบอกมาเล่นกับยายผมก็บอก
ผมเอกใจบอกไม่เชื่อมันไม่ใช่มาคุยกัน มาหายายผมเพราะเขา
ไม่เคยมาครับเพราะว่าอาการนี้มันไม่ใช่มาเล่นครับ ตอนนั้นเขามีอาการสภาพมึนเมา
มึนอะไรต่างไหมเท่าที่ดู ก็ไม่เท่าไหร่ครับอาจจะเมาอยู่ครับป้าเขาบอก
มีกินเหล้าอยู่ครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ผมก็ไม่รู้ส่วนตัวของเขาครับไอ้คนนี้เนี่ยเสพยาบ้าไหม อืม
บอกเข้ามาเดินเล่นจะมาเล่นกับยายทีนี้ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยเขาต้องรีบพาคุณยายไปที่อื่นไงหนีคนร้ายคนร้ายเลยฉวยจังหวะหนีไปได้นะครับ
ซึ่งพันธมตรีสุระบุญโยธาสารวัตรสอบสวนสพนาโดน
บอกว่าหลังเกิดเหตุชุดสืบสวนก็ลงพื้นที่จนตรวจสอบทราบแล้ว
ว่าผู้ก่อเหตุคือนายปิยพลพิมพ์ดีอายุสามสิบสองปีนะครับ
ตอนนี้ขออนุมัติศาลออกหมายจับเรียบร้อยแล้ว
ข้อหาก็คือบุกรุกเคหสถานเวลากลางคืน
กับข้อหาอาณาจารย์นะครับทำอนาจารย์อยู่ระหว่างการติดตามจับกลุ่มตัวอยู่
แต่จากการตรวจสอบประวัติพบว่านายปียพลพิมพ์ดี
เคยถูกจับกลุ่มดำเนินคดีมาแล้วสองครั้ง
เป็นความผิดคดีข่มขืนนะฮะเมื่อปีสองห้าห้าเจ็ดครั้งหนึ่ง
แล้วก็อีกคดีหนึ่งปีสองห้า
ล่าสุดเนี่ยถูกตัดสินจำคุกสี่ปีนะ
พ้นโทษออกมาเมื่อกุมภาพันธ์หก๑
แสดงว่าสี่ปีติดจริงแค่ประมาณปีกว่า
แล้วก็ออกมาก่อคดีนี้กับคุณยายอีกเนี่ยนะครับ
โดยทางศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคม

แล้วก็ทางอบตในท้องที่ก็มาดูแลคุณยายแล้ว
เรื่องชีวิตความเป็นอยู่เงินช่วยเหลือ
ดูแลบ้านให้มิดชิดมากกว่านี้